คุณผู้ชมครับด้วยบรรยากาศแห่งปีใหม่
บรรยากาศแห่งการที่จะเริ่มต้นปีนะครับ
หลายคนเลือกวิธีในการทำความดี

ประชาชนก็ถือโอกาสในวันหยุด
ใส่บาททำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคล
ก่อนที่จะเริ่มเข้าสู่พิธีสวดมนต์ข้ามปีในค่ำคืนนี้
แล้วก็เป็นกิจกรรมที่สำคัญที่เกิดขึ้นที่ท้องสนามหลวง
นั่นก็คือกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี
ส่งท้ายปีเก่าวิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีพุธนะครับ
ดังนั้นเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศสดได้จาก
คุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสด
มาจากบริเวณวัดอรุณราชวรารามครับ
ตั้งแต่เช้าค่ะบรรยากาศที่วัดอรุณราชวราราม

มีประชาชนเดินทางมาทำบุญใส่บาท

เพื่อที่จะเป็นสิริมงคลในการดำเนินชีวิตในปีต่อไปค่ะ
ตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะบรรยากาศที่วัดอรุณราชวราราม
ราชวรมหาวิหารมีประชาชนเดินทาง

เพื่อความเป็นสิริมงคลในวันส่งท้ายปีของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็มาเป็นหมู่คณะแล้วก็มาเป็นครอบครัวค่ะ

ที่ใช้โอกาสวันนี้เดินสายที่จะทำบุญเก้าวัด
นอกจากจะเป็นสิริมงคลให้กับครอบครัวแล้วนะคะ
ก็จะถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงราชการที่เก้าด้วยค่ะ
ไม่ถึงขนาดบ่อยครับถ้าเกิดแต่ว่างก็จะมาแหละครับ
เพราะต้องการให้ลูกชายอยู่กับวัดด้วยแหละเพื่อให้จิตใจเขาดี
ผมว่าปีนี้คนจะต้องมากันเยอะกว่าทุกๆปีเพราะปีนี้เป็นวันที่ พ่อหลวงเราเสียด้วย
ก็อยากจะมาทำบุญให้พ่อหลวงด้วยแล้วก็ สำหรับพ่อหลวงรัชกาลที่สิบที่ขึ้นมาด้วย
จะได้ท่านจะได้มีสิริมงคลกับท่านด้วย
เช่นเดียวกับครอบครัวโกเมนเอกค่ะ
และปีนี้ก็จะมาร่วมในพิธีสวดมนต์ข้ามปีส่งท้ายปีเก่าวิถีไทย
ต้อนรับปีใหม่วิถีพุธที่จะมีขึ้นในช่วงเย็นวันนี้ค่ะและ
ก่อนที่จะถึงเวลาในการจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีนะคะก็จะเดินสายไหว้พระทำบุญสิบวัดด้วยค่ะ ก็วันนี้กะว่าจะไปไหว้พระสิบวัด ที่เขามีจัดโปรแกรมอยู่นะครับ
แล้วก็ พอเสร็จจาก ไอ้นั่นก็ก็ ก็จะมาสวดมนต์ข้ามปีที่วัดอรุณเนี่ยฮะ
น่าจะเยอะเพราะจะมาไหว้แล้วก็ ให้ ให้ในหลวงด้วย

และนอกจากจะมีประชาชนชาวไทยมาไหว้พระทำบุญที่วัดอรุณราชวรารามแล้วนะคะ
ก็ยังมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติค่ะเดินทางมาไหว้พระ
และก็ชมความงดงามของสถาปัตยกรรมภายในวัดค่ะ
ซึ่งก็มีนักท่องเที่ยวบางคนค่ะสนใจแล้วก็สอบถามถึงการจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี
หลังจากที่เห็นการจัดเตรียมสถานที่บริเวณด้านข้างลานโบสถ์น้อยพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ
ค่ะสำหรับกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีใหม่วิถีพุทธที่จะมีขึ้นในวันนี้นะคะ
กิจกรรมจะเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากวัดอรุณราชวรารามค่ะ
ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าที่ประชาชนเริ่มทำบุญตักบาตรแล้วก็เดินสายในการไหว้พระเก้าวัดด้วยนะครับ ถูกต้องค่ะ

วันนี้เนี่ยไทยรัฐทีวีส่งผู้สื่อข่าวไปประจำ ตามสถานที่สำคัญหลายๆจุดเลยนะคะ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นคืนนี้ร่วมเขาดาวน์ไปพร้อมกันค่ะ
มีรายการพิเศษเป็นครบข่าวดึกสเปเชียลด้วย
ติดตามได้ตั้งแต่ห้าทุ่มจนถึงตีหนึ่ง
รวมถึงเราก็จะได้เห็นบรรยากาศจุด ต่างๆที่มีการจัดสวดมนต์ข้ามปี ครับ
ใครจะไปร่วมงานแต่งกายชุดขาวหรือชุดครีมนะคะ
ก็จะได้เป็นการแสดงออกถึงความเป็นสิริมงคลด้วย
ใช่อย่างคุณสุภานีเดี๋ยวจบรายการแล้วก็จะไปรายงานสดด้วย
ที่นี่แหละไปติดตามบรรยากาศเพิ่มกับคุณสิริวัลไปที่วัดอรุณนะคะ
ก็อยู่กันไปรายงานบรรยากาศให้ทราบข้ามคืนเลย